คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้ค่ะตำรวจได้มีการนำหมายสารเข้าตรวจค้น
แต่ปรากฏว่ามันมีอาวุธปืนค่ะอีกสิบสามกระบอก
เครื่องกระสุนปืนคือแค่เจอไม้ห่วงห้ามหรือว่าไม้เถื่อนต่าง

นี่คือภาพนาทีปฏิบัติการของตำรวจปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ร่วมกับตำรวจภูธรภาคห้าและเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่
ได้มีการนำหมายค้นของศาลจังหวัดลำพูนค่ะ
เข้าตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอบ้านหงนะคะจังหวัดลำพูน
ก็เจอเจ้าของบ้านเป็นชายวัยสี่สิบแปดปี
และภาพเมื่อสักครู่คุณผู้ชมรู้ไหมคะไม่ได้เจอแค่ไม้เถื่อน
แต่ปรากฏว่าตำรวจไปพบอาวุธปืนยาว สิบสาม กระบอกค่ะ
แต่ว่าปืนทุกกระบอกเนี่ยนะคะมีเครื่องหมายถูกต้องตามกฎหมายแหละ
แล้วก็มีเลขประจำตัวของปืนทุกกระบอกนะคะ
นอกจากนี้ยังพบสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็ทำการตรวจยึดไว้
ก็คือไม้ห่วงห้ามต่างแล้วก็เครื่องที่ใช้ในการตัดไม้
ไม้ที่เจอคุณผู้ชมรู้ไหมคะมันมีทั้งไม้ประดู่
ไม้ฮักไม้ชิงชันไม้มะเกลือไม้กระท้อน
เลื่อยโซ่ไฟฟ้าเครื่องรีดไม้ไฟฟ้า
เลื่อยวงเดือนโอ้โหอุปกรณ์ครบมือในการตัดไม้ทำลายป่า
ทีนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการแจ้งข้อกล่าว
หาตัวเจ้าของบ้านชายวัยสี่สิบแปดปีคนนี้แหละ
ในข้อหากระทำความผิดพระราชบัญญัติป่าไม้พร้อมกับมีการนำของกลางทั้งหมดส่งให้ตำรวจสภ.บ้านหงนะคะจังหวัดลำพูนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเนี่ยค่ะเพียบเลยไม้